ไปดูความดีใจของชาวบ้านที่ภูกระดึงจังหวัดเลย
ตำรวจเนี่ยมาจับตัวผู้ชายคนหนึ่งไปได้
ผู้ชายคนนี้เป็นคนต่างถิ่นมาอาศัยอยู่ในพื้นที่
แต่เสพยาอารวาสข่มขู่ชาวบ้านเกะกะระรานไปทั่ว
พอจับได้ชาวบ้านเป็นยังไงไปดูนะครับ
ปรบมือดีใจเลยบางคนบอกโอ้โหดีใจยิ่งกว่าถูกหวย
คือแบบกรี๊ดร้องกันเสียงดังแบบเฮลั่นเลยอะ
เฮเลยฮะเห็นตำรวจเอารถมาแล้วก็คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปได้
เห็นไหมนี่ครับทุกผู้ชมครับ

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านทุ่งใหญ่ตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ
ตำรวจสพภูกระดึงมาจับกลุ่มตัวนายพฤษนามสกุลบันทรอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวอุตรดิตถ์
แต่ว่ามาอยู่ในพื้นที่ที่นี่เนี่ยแล้วก็มาเกะกะร่ารานเนี่ยตำรวจมาจับไปนี่ฮะ
เหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นนะครับ
ชาวบ้านแจ้งตำรวจไปว่ามีคนต่างถิ่นมาพักอาศัยอยู่ในบ้านพื้นที่บ้านทุ่งใหญ่
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านใช้มีดไล่ฟันเขาเอาปืนไปขู่เขา
ใครมองหน้าไม่ได้ผู้ชายคนนี้ครับใครมองหน้านี่หาเรื่องเขาหมด
เขากลัวเขาหวาดภาวะไปหมดถึงขั้นไม่กล้าออกจากบ้าน
เพราะผู้ชายคนนี้มีทั้งมีดแล้วก็ปืน ชุดสืบสวนสพภูกระดึงก็มาเลยนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุไม่ต้องอะไรมากครับท่านผู้ชมครับ
เจอนายคนนี้แล้วก็แฟนวัยสามสิบสองปีกำลังขับรถเก๋งออกมาจากหมู่บ้าน
เลยขอตรวจค้น เจอยาบ้าสิบเจ็ดเม็ดอุปกรณ์การเสพด้วยที่อยู่ในรถ
ผู้ชายคนนี้สารภาพว่าเสพยาบ้าจริง ยาบ้าไปซื้อมาจากเอเย่นที่อำเภอผาขาวเพื่อเอามาเสพ

ประมาณสามพันถูกต้องไหมอ๋อไปคนเดียวหรือเอาไปเอากี่คนครับครับ คนเดียวครับ
รถคันไหนไป คันนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องขยายผลต่อฮะซื้อมาจากใครอะไรยังไงแต่

ตรงนี้แล้วโอ้โหชาวบ้านเดือดร้อน
ตำรวจไปเคลียร์ให้แบบนี้ไปจับให้แบบนี้ชาวบ้านอุ่นใจ